นปรบมือ

กับน้องเวียงนรมนคุณผู้ชม
ได้รับปริญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอามานอนกอดสมใจเลยค่ะ

แล้วก็เธอทำงานหนักมากด้วยคุณผู้ชม
ไปดูนิดนึงละกันนะคะยินดีกับเธอหน่อย

มุ่งมานะนะคะใช้เวลาเรียนมาถึง

เนื่องจากทางบ้านนะคะไม่มีกำลัง support พอ

เหมือนยกภูเขาออกจากอกค่ะ

เพราะต้องแบ่งเวลาทั้งเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วย
พอมาถึงวันที่รู้ว่าจบค่ะก็เลยโอ้โหดีใจสุดเลย
จากนี้ไปค่ะจะตั้งใจทำงานนะคะ
ความสุขทางเสียงเพลงให้กับแฟนเพลงอย่างเต็มที่เลย
แต่ในความสุขค่ะก็ต้องปนความเศร้าคุณผู้ชม
แล้วก็เสียน้ำตาเพราะว่าใบปริญญาใบนี้เธอเนี่ย
ตั้งใจนำมามอบให้กับคุณพ่อคุณแม่
แต่วันนี้คุณผู้ชมคุณพ่อไม่อยู่แล้วค่ะ
ไม่ทันได้ยิ้มในวันแห่งความสำเร็จของลูกสาวนะคะ

ตอนที่เบนทราบว่าเบนกำลังจะจบ
เบลก็ได้ถือถือใบจบไปให้คุณพ่อ
คุณพ่อดูแม่ดูแม่ก็ดีใจพ่อดีใจ
แต่ตอนนั้นพ่อกำลังป่วยหนักเลยค่ะ
พ่อวินป่วยหนักเป็นโรคมะเร็ง
บินก็แอบเสียใจนิดนึงว่าผลความสำเร็จในตรงนี้

พ่อก็กอดนอนกอดแล้วก็เอาใบใบที่เรียนจบตรงนั้นอะ
คุณพ่อ หมดลมหายใจลง

ที่ที่ทำให้ให้ท่านเห็นก่อนที่ท่านจะไม่อยู่แล้ว
โดยสาวเวียงนรมนค่ะจบวิชาเอกคิตศิลป์ไทยศึกษา
สาขาดนตรีคีตศิลป์ไทยศึกษาคณะศิลปศึกษาสถาบันพัฒนาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นั่นเอง
กระทรวงวัฒนธรรมนะคะแล้วก็จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้คือในวันพรุ่งนี้นั่นเอง

บันเทิงไทยรัฐค่ะต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ

แล้วน้องเป็นนักร้องที่แบบเสียงเพราะมากจริงนะคะ
ใช่ค่ะติดตามผลงานด้วยกันแล้วกันเนาะ